คุณผู้ชมคะหลังจากที่ทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำหลวงได้
มันก็มีประเด็นข้างประเด็นเคียงตามมาเยอะแยะไปหมดเลย

คือมีทั้งเรื่องโหนกระแสมีทั้งเรื่องดราม่า
มีทั้งเรื่องชื่นชมมีทั้ง

ทั้งตีเป็นตัวเลขใกล้วันหวยออกด้วยอะไรด้วยเยอะ
เยอะจริงๆ คือเรียก ว่าเอารอบด้านเลยนะคะ เยอะค่ะ
ที่มีหญิงชาวจีนคนนึงเขาออกมาบอกเลยว่า

แล้วคือเราก็เลยต้องมาติดตามกันว่าเอ้าตกลงตกลงยังไง
เป็นคนดูแลเลี้ยงดูกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
หรือว่านี่จะเป็นพี่สาวที่พลัดพรากจากกันมานาน
วันนี้ไทยรัฐทีวีมีคำตอบนะคุณผู้ชม
ป้าธรรมนี่แหละที่เป็นคนบอกเราว่า
นางธรรมกันทวงหรือว่าป้าธรรมวัยหกสิบปีนะคะ
ก็เปิดเผยถึงเรื่องที่มีหญิงชาวจีนเนี่ย
ป้าธรรมพูดชัดเจนเลยบอกว่าไม่ใช่
นี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดป้าธรรมแกก็เล่าเลย
ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

ต่อมาพอคุณพ่อของป้าธรรมเสียชีวิตลงเนี่ย
หญิงชาวจีนคนนี้เขาก็กลับไปอยู่ที่เมืองสิบสองปันนาประเทศจีนกับแม่เลี้ยง
โดยตอนนั้นหญิงชาวจีนอายุประมาณสัก เจ็ดแปด ขวบเท่านั้นเอง
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันมาเลยนานกว่าสิบห้าปีค่ะ
ส่วนตัวน้องชายที่หญิงชาวจีนพูดถึงว่าพลัดพรากจากกันไปนานเนี่ย
ป้าธรรมบอกมีจริงน้องชายก็มีจริงแต่ไม่ใช่โค้ชเอกค่ะ
น้องชายคนนั้นเนี่ยตอนนี้บวชเป็นพระอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ส่วนพ่อแม่และน้องชายของโค้ชเอกจริงๆเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ที่โค้ชเอกยังเด็ก
และต่อมาโค้ชเอกก็ไปบวชสามเณรที่จังหวัดลำพูน
จากนั้นลาศิกขามาดูแลย่าที่ป่วยก็มาช่วยงานแล้วก็อาศัยอยู่ที่วัดพระธาตุดอยวาวที่อำเภอแม่สายค่ะ
ขอบอกกับสังคมให้รู้ว่ามันเป็นการเข้าใจผิดกันค่ะ
น้องที่อยู่เมืองจีนเคยมาอยู่กับป้าธรรม
แล้วก็เขาได้มาดูแลน้องอีกคนที่เป็นเนรอยู่
เขาเข้าใจว่าโค้ดเอกเป็นเนรคนนั้น
แล้วก็เข้าใจผิดกันค่ะ ภาพนี้เป็นภาพป้าธรรมกับลูกป้าธรรมจริงค่ะ
แต่น้องเขาก็เคยมาอยู่กับป้าธรรมเนาะ
แล้วก็คนที่ผู้ชายที่ใส่แว่นนั้นก็เป็นพ่อของพระธรรม
ผู้หญิงถัดมาอีกคนนั้นก็เป็นแม่ เหมือนเขาเรียกแม่
แม่เลี้ยงเออใช่ใช่เป็นแม่เลี้ยงของป้าธรรม
แต่แม่เลี้ยงเขามีน้องติดมาคนนึง
อ่าแล้วก็เขาได้มาดูแล
เนรที่เป็น
ที่เขาสงสัยว่าเป็นโค้ดเอกนั้นเป็นเนรอีกคนนึงค่ะไม่ใช่โค้ดเอก
เขาไม่ได้อยู่กับป้าธรรมเขาบวชแล้วเขาก็ไปอยู่ลำพูน
พอเขาศึกออกมาเขาก็เริ่มมาซ้อมบอลอะไรกับลูกชายพระธรรมที่เป็นโค้ดนพรัตน์นั้น
ที่เป็นลูกป้าธรรมเป็นโคตรนพรัตน์นั้น
อ่าแล้วก็ ความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันก็มีมาตั้งแต่เขาลาศึกมานี่ก็เข้ามาอยู่กับทีมหมูป่านี่ก็มาเข้าออกบ้านเรา
ชัดเจนนะน้องชายมีตัวตนจริงแต่อยู่กรุงเทพและไม่ใช่โค้ชเอกนะคะ
ธรรมก็เลยฝากบอกสื่อมวลชนเลยบอกว่าก่อนนำเสนอเช็คหน่อยนะมาเช็คกับป้าก่อนถามป้าก่อน
เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลดีต่อโค้ชเอกเลย
ยิ่งตอนนี้สภาพจิตใจเนี่ยก็ต้องคอยดูแลกันอย่างเต็มที่ด้วย เพราะว่าโค้ชเอกเองแกก็มีหลายความรู้สึกอยู่ในใจนะคะ
รวมถึงหลายอย่างบางทีมันเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงเยอะเกินไปค่ะ
และถ้าหากว่าหญิงชาวจีนคนนี้ยังสงสัยอยู่อีก

ทำบอกมานี่มามาหาป้าที่บ้านนี่แหละ

ไม่ต้องไปพูดผ่านสื่ออะไรมาคุยกับเจ้าตัวนี่